นี้ตรวจสอบจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในประเทศกันหน่อยนะคะ

ประเภทที่เดินทางกลับจากต่างประเทศแล้วก็เข้าไปสู่สถานกักกันโรคนะคะ
และประเภทที่สองคือติดเชื้อในประเทศแต่ตอนนี้มีเพิ่มนะคะ
ทำความเข้าใจด้วยนะคะเพิ่มอีกหนึ่งประเภทคือ
จากการคัดกรองเชิงรุกแรงงานต่างด้าว
กลุ่มนี้เขาเน้นไปที่แรงงานต่างด้าว
เพราะมีการแพร่ระบาดจากกลุ่มนี้นะคะโดยเฉพาะเน้นๆที่จังหวัดสมุทรสาครทีนี้
มาแยกประเภทกันหน่อยนะคะสำหรับยอดวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ทั้งหมด สาม ประเภท สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ราย แบ่งเป็นดังนี้ค่ะ
เดินทางจากต่างประเทศติดเชื้อสิบสี่ราย
ติดเชื้อในประเทศ สิบหก ราย
จากการคัดกรองเชิงรุกแรงงานต่างด้าว สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
ซึ่งร้อยละเก้าสิบติดเชื้อแล้วนะคะ
แต่ไม่มีอาการตรงนี้ต้องระวังค่ะ
บางคนใช้ชีวิตตามปกติเพราะคิดว่าตัวเองไม่ได้ติดเชื้ออะไร
เนี่ยนะคะอันนี้ระมัดระวังด้วยนะคะ
ส่วนยอดผู้ป่วยสะสม ห้าพันเจ็ดร้อยสิบหก รายค่ะ รักษาหายเพิ่ม ยี่สิบห้า ราย
เสียชีวิตคงที่นะคะหกสิบศพ
ไทยตอนนี้ขยับนะคะสำหรับยอดผู้ติดเชื้อขยับอันดับ
ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งร้อยสี่สิบสามของโลกนะคะ
และที่ทราบนะคะจากข้อมูลค่ะ
การระบาดครั้งใหม่เนี่ยนะคะเกิดจากบริเวณตลาดกุ้ง
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
ทีนี้ทำให้เกิดการเชื่อมโยงไปยังผู้ที่ติดเชื้อในจังหวัดต่าง

สระบุรีสามรายฉะเชิงเซาหนึ่งรายกรุงเทพห้ารายแล้วนะคะ
ตอนนี้ปฐุมธานีสองรายเพชรชบุรีหนึ่งรายสมุทรประการสองราย
อุตรดิตถ์หนึ่งรายและนครปฐมหนึ่งรายค่ะ
โดยย้ำว่าประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ
มีสิทธิ์ตรวจเชื้อฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย
แต่ทีนี้คนที่ไม่มีความเชื่อมโยงอยากจะตรวจ
ยืนยันนะคะว่าจะต้องเสียเงินเหมือนเดิมนะคะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ยืนยันนะคะว่าคนที่เดินทางผ่านจังหวัดสมุทรสาคร
หรืออยู่ในจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อและมีและด้วยนะ
มีอาการเข้าข่ายโควิด สิบเก้า ไปตรวจเลยฟรี
เพราะได้สั่งการให้โรงพยาบาลทำการตรวจให้ตามสิทธิ์
ส่วนเงินค่าตรวจกระทรวงจะไปเบิกจาก
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชเองนะคะ
ส่วนเรื่องการล็อกดาวน์ปีใหม่โอ้โหหลายคนก่อนหน้านี้เตรียมตัวแล้ว
ประเทศไทยโควิดดีขึ้น
จะไปเข้าดาวน์ที่ไหนดีหรือจะไปต่างจังหวัดดี
ก็ตั้งใจแหละว่าเออน่าจะเข้าดาวน์ได้แหละปีนี้
ใช่แต่ทีนี้ฟังแบบนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีขอเวลาพิจารณาเรื่องนี้เจ็ดวัน
จำเป็นต้องพิจารณาให้เร็วขึ้น
คำว่าเจ็ดวันเราได้ยินมาประมาณสองวันละ

นายกบอกเดี๋ยวขอเร็วขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ
นายอนุทินตอบว่าตอนนี้ประเมินอยู่แล้วแหละ
ได้มีการตรวจเชื้อแบบเข้าไปถึงจุดเสี่ยง
เพื่อให้คนเหล่านั้นได้รับการตรวจมากที่สุด
ตอนนี้ยังคงอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกัน
ก็คือจากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ขึ้นอยู่กับการประเมินของฝ่ายที่เกี่ยวข้องและนายกรัฐมนตรี
สำหรับประเด็นที่มีคนถามพลเอกประวิทย์ไป
พลเอกประวิทย์คะเขาบอกว่าตอนแรกเลยเนี่ย
มันมาจากการที่เจ้าหน้าที่ปล่อยประละเลย
ให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาโดยมีการจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่
พลเอกประวิทย์บอกว่ามีคำสั่งให้ตรวจสอบแล้ว

ยังมีคำสั่งให้เพิ่มกำลังทหารทำแนวชายแดน
แต่ว่าด่านธรรมชาติมันเยอะมันยาว
รัฐบาลก็เพิ่มความเข้มข้นในการตรวจตามากขึ้นอยู่
แต่ต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชนด้วย
ส่วนบรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะเพิ่มมาตรการควบคุมมากขึ้น

ข้าราชการรัฐมนตรีต้องผ่านจุดคัดกรอง
ตรวจตรวจไข้ล้างมือเน้นระยะห่างทางสังคม
กำชับให้ทุกคนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ

รัฐมนตรีจะต้องยืนประจำจุดตามไมโครโฟนที่เตรียมไว้ให้
รุมสัมภาษณ์นะหลังจากนี้ไม่มีนะคะ

หลังการประชุมคอรมอลยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ
ก็คือรักษาระยะห่างให้สัมภาษณ์ณโพเดียม
ที่ตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ซึ่งนายกเองเนี่ยนะคะหลังจากที่มีการแถลงข่าวเรียบร้อยไป
ก็คือเหมือนกับว่าพูดคุยกันนะคะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
ทางนายกกับคณะรัฐมนตรีบางส่วนก็มีการออกมาหารือกันนอกรอบ
ห้องสีเหลืองอีกครั้งหนึ่งใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีได้
นายกเนี่ยออกมาพูดคุยกับผู้สื่อข่าวแค่สั้นนะคะว่า
ให้รอฟังผลประชุมคณะรัฐมนตรีละกัน
แล้วก็รอฟังเย็นนี้เดี๋ยวจะมีแถลงการเรื่องสถานการณ์โควิด
แต่นายกบอกแบบนี้ค่ะ ขอให้เชื่อมั่นว่าเรายังควบคุมมันได้ ค่ะ
นายกก็เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปทันทีเลยนะคะพูดแค่นี้สั้นค่ะ
แล้วก็ต้องขึ้นไปบันทึกเทปแถลงการสถานการณ์โควิด
ที่เราจะได้ติดตามฟังกันช่วงเย็นวันนี้นี่แหละ
ซึ่งในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะมีมติเห็นชอบ

ตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอค่ะ ซึ่งสาระสำคัญก็คือจะมีการเพิ่มอำนาจ
คณะกรรมการโรคติดต่อเช่นสามารถอนุมัติเรื่องค่าใช้จ่าย
สำหรับการกักตัว ซึ่งปัจจุบันใช้อำนาจในพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศ สองห้า
ซึ่งร่างพระราชบัญญัติโรคติดต่อฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนี้เนี่ยจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วก็รัฐสภาต่อไป
ซึ่งตอนนี้ยังคงให้ใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินบังคับใช้ไปพลางๆก่อนก่อนที่พรบโรคติดต่อเพิ่มเติมเนี่ยจะเสร็จสิ้น
ค่ะพรบโรคติดต่อเป็นกฎหมายที่จะประกาศใช้เพิ่มเติมหลังจากนี้ไปนะคะแต่จะเน้นเน้นเรื่องของสาธารณสุขมากกว่า
ไม่ได้เน้นเรื่องของการบังคับอะไรแต่อย่างใดนะคะ